พาไปที่ชลบุรีกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ร้านนี้ปิดร้านเรียบร้อยปลอดภัยดี
ปรากฏเสียงชนโครมกระบะเนี่ย

ไปนอนนิ่งสบายใจเฉิบบนโซฟา

งานนี้ต้องปลุกครับไปดูฮะ

แล้วพี่ตำรวจเขาอยู่ทำได้ไงก็ดูให้ดูก่อน

แล้วผมไม่มีผิดตรงไหน

เออมีสติอะให้พี่เขาฟังมีสติอะมีสติยังไง
ผมก็อยู่เฉยๆของน้าถูกไหม

อะบุกรุกตรงไหน

เพราะผมไม่รู้ก่อนพี่
ได้เลยแล้วผมก็อยู่ของผมเฉย

ตื่นมาแบบงวงเงียแล้วก็งงง
ผมอยู่ของผมเฉยๆบุกลุกอะไรอะ
พี่ครับงั้นพี่ไปคุยต่อที่โรงพักครับ
เพราะนี่ไม่ใช่บ้านพี่ไม่ใช่ร้านพี่ครับ
จู่พี่ขับรถพุ่งชนเข้ามาแบบนี้
แล้วพี่มานอนสบายใจบนโซฟาของร้านเขา
โทษนะคะผมไม่มีสติตรงไหนค่ะเขาถาม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตัวเลขเป่า แอลกอฮอล์จะ เป็นตัวบอกครับเออมี สติอะ
เพราะว่ามันปูดขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
นั่นไง พี่เมาฮะ อ้าวไปดูกันหน่อยผลงานของพี่เขา
ขับกระบะเข้ามาแล้วพุ่งชนที่ประตูร้านช่างแห่งนี้

โอ้โห คือสภาพร้านนี่คือประตูพังเสียหายเลยนะครับตีอะไรแล้วเนี่ยตี สามเหรอวันนี้
แล้วร้านนี้มีล้อแม็กซ์วางขายด้วยไง

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ชายคนที่เขาขับรถกระบะมา
พุ่งชนเข้าที่ร้านขายล้อแม็ก
ขายอุปกรณ์การช่างเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
ก็นอนแบบเหมือนเป็นเจ้าของร้าน

ทั้งที่เพิ่งจะขับรถชนทำให้เกิดความเสียหาย
ตำรวจพานทองก็เลยมาคุมตัวไป

ตัวเลขแอลกอฮอล หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินกว่ากฎหมายกำหนดเกือบสามเท่าตัว
พี่ชายเจ้าของร้านเขานอนเฝ้าอยู่ที่ร้านแห่งนี้

บอกว่าคือเขานอนประมาณสักตีสามได้ยินเสียงคนมาเคาะประตู

โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วตำรวจบอกว่าถ้าเขายังไม่ได้ทำอะไร
ก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรเขาเลยนะพี่นะ

ปรากฏว่าเจอผู้ชายคนเมื่อกี้แหละครับ
ขอเป็นภาพผู้ชายคนเมื่อกี้คู่ขนานกับพี่พี่ชายเจ้าของร้านนะ
ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยสภาพยังปกติอยู่
เขาบอกว่าคือคุยสารพัดโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
หลังจากนั้นก็เดินจากไปอ้าวปิดประตูเหล็กลง
นาทีผ่านไปเสียงถี่ประตูดังขึ้น
หลังจากนั้นไม่นานเสียงรถพุ่งเข้ามาชนเข้าที่ประตูครับ
ประตูด้านหลังเนี่ยเห็นไหมรอยเท้านั่นนะฮะเป็นปื้ดดำๆเนี่ยมาถีบอยู่ตรงนี้
แล้วก็ไปขับรถพุ่งชนที่ประตูด้านหน้า
แล้วก็ลงมานอนที่โซฟาอย่างสบายใจ
เขาเห็นแบบนี้รีบโทรหาน้องชายน้องชายเป็นเจ้าของร้าน
น้องชายมาถึงปั๊บงงเลยเดี๋ยวก่อนนะ
เมื่อกี้ที่ให้การกับตำรวจอ้างว่าเคยเป็นพนักงานร้านนี้ถูกไล่ออก
เอาจริง ผมไม่เคยจ้างเขามาทำงานเลยเนี่ย เอารถเข้ากันชนเลย
โอ้โหเขาโม้เป็นตุเป็นตะเลยนะครับ
และความเสียหายเบื้องต้นตัวเลขประเมินเอาไว้
ผมว่าพี่คนก่อเหตุฟังแล้วจะสะดุ้งฮะ ส่างแน่นอนกว่า สองแสน บาท กว่า สองแสน บาทครับล้อแม็กพังเสียหาย ยี่สิบ ชุด ประตูด้านหน้าประตูด้านหลังอีกครับพี่ปัญญากองจุมพลด้านซ้ายของจอครับคนนี้คือเจ้าของร้านบอกเลยว่าคุณตำ อืม ว้าย